ก็จะพาย้อนรอยตามคำรับสารภาพ
ของนายพลกฤษผู้ต้องหาที่อุ้มฆ่านางสาวพลอยนาริน

ตัวของผู้ต้องหาพาพลอยไปที่จุดใดบ้าง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
รถยนต์คันนี้คือคันที่นายพลกิจวิเศษ
ใช้เป็นยานพาหนะขับมารับน้องพลอยไปตามที่ต่างๆ
ตามคำบอกเล่าของพันธ์ตำรวจเอกภัทรพัฒน์นุชยวง
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หัวหน้าชุดจับกลุ่มผู้ต้องหา
หลังตามยึดคืนมาได้จากสถานที่แห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพ
บอกเล่ากับทีมข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวันเกิดเหตุ
โดยที่น้องพลอยนั้นไม่คาดคิดว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต
ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
บริเวณด้านหน้าโรงงานคือจุดแรกที่ผู้ต้องหาขับมารับผู้ตาย
โดยบังคับให้ผู้ตายนั่งข้างคนขับ
จากนั้นผู้ต้องหานำรถจักรยานไปไว้ที่เบาะหลัง
ก่อนจะขับรถออกไปมุ่งหน้าอำเภอพระพุทธบาท
โดยระหว่างนั้นผู้ต้องหาชักชวนให้ผู้ตายหนีไปอยู่กับตัวเอง

เนื่องจากรู้ว่าผู้ต้องหามีเมียและลูกอยู่แล้ว
จึงพยายามตีตัวออกห่าง
ระหว่างนั้นแม่ของผู้ตายพยายามโทรหาหลายต่อหลายครั้ง
ทำให้ผู้ต้องหาไม่พอใจคว้าโทรศัพท์ทิ้ง

จากนั้นผู้ต้องหาใช้มีดที่ติดจากกันไกลตัดเล็บ
แทงเข้าไปที่แขนของผู้ตาย
ก่อนใช้มือบีบคอผู้ตายจนเสียชีวิต
และขับรถพาศพมุ่งหน้าไปตามถนน
เดี๋ยวไปตามทางอำเภอพระพุทธบาท
เข้าถนนพะหนโยธินมุ่งหน้าจังหวัดลบบุรี
เป้าหมายคาดว่าเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งภายในค่ายทหาร
แต่ระหว่างทางผู้ต้องหาเปลี่ยนใจขับรถเข้าเมืองลบบุรี
ผ่านแยกเอลวันก่อนเลี้ยวขวาไปตามถนนสายคันครอง
ซึ่งจุดนี้เป็นอีกจุดสำคัญที่ผู้ต้องหานำหลักฐานมาอำพรางความผิด
สะพานข้ามคลองชลประทานแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ
ว่าภายหลังจากลงมือบีบคอน้องพลอยจนเสียชีวิตแล้ว
ผู้ต้องหานำรถจักรยานของน้องพลอยนั้นทิ้งลงไปบริเวณน้ำแห่งนี้
ก่อนที่จะเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปยังค่าย

ของผู้ต้องหาบอกว่าขณะนั้นเกิดความเครียด
เพราะไม่รู้จะจัดการอย่างไรกับศพของผู้ตาย
แต่ภายหลังจากนำรถจักรยานทิ้งจึงเลี้ยวขวาข้ามครอง
เพื่อมุ่งหน้าค่ายปืนใหญ่ที่เป็นบ้านพักของพ่อ

น้ำมันดีเซลและเบนซินผสมกันอีกสองแกลลอน
ขับรถมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรีโดยผ่านสถานที่ต่าง
ก่อนจะมาหยุดรถตรงเนินเขาที่เป็นป่ารกทึบ
บริเวณบ้านหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
พร้อมอุ้มร่างของผู้ตายข้ามแท่งแบรีเออร์
เผานั่งยางทันทีก่อนหลบหนีไป

แต่ยังมีร่องรอยหลงเหลือให้เห็นในพื้นที่
คดีนี้ผ่านมากว่าสามปีที่ท้องที่ทำคดีแต่ไม่มีความคืบหน้า
แม่ของผู้ตายเข้าร้องเรียนต่อหน่วยงานต่างๆ
หลังตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดอายุทยาได้รับมอบหมาย
ใช้เวลาคลี่คลายเพียง สิบสาม วัน
ทั้งทางบกอากาศจนสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหามาได้
แต่คดีนี้ไม่จบแค่ผู้ต้องหารายนี้
ตำรวจเชื่อว่าต้องมีคนอื่นที่มีส่วนรู้เห็นและช่วยเหลือ
ให้ผู้ต้องหารอดชีวิตตลอดสามปีที่ผ่านมา

แม้จะมีสีหรือไม่มีสีก็ต้องถูกดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน